คุณผู้ชมคะฝ่ายปกครองจังหวัดระยอง
ตั้งจุดสกัดจับทุเรียนไม่ได้มาตรฐานนะคะ
ไปเจอรถบรรทุกทุเรียนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ

เพื่อไม่ให้เอาไปขายต่อได้นะคะ
ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่เกษตรและกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ตั้งจุดสกัดตรวจจับพ่อค้าขายทุเรียน
บริเวณถนนสายกองดินเขาวงกฎ
ซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างอำเภอแกลงกับอำเภอนายาอามนะคะ

ก็มีรถกระบะนิสันสีน้ำเงิน
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้นอนหนู หนึ่งศูนย์สี่ห้า ระยอง
มีนายสัญญาอรันวาศีบรรทุกทุเรียนมาเต็มคัน

ก็เลยขอนำทุเรียนมาสุ่มตรวจดูสักหน่อย
หยิบมาสามลูกปรากฏว่าไม่ได้คุณภาพทั้งสามลูก
มีเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือเป็นทุเรียนที่ด้อยคุณภาพค่ะ

ตัวเขาเนี่ยนำทุเรียนมาจากสวนที่ตำบลน้ำเป็นอำเภอเขาชะเมา

โดยตัวเขาเป็นแค่คนรับจ้างขนทุเรียนไปส่งเฉย
แล้วก็จำชื่อผู้ว่าจ้างไม่ได้ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอาสีสเปรย์พ่นทุเรียนทุกลูกเลยนะคะ
เพื่อที่จะได้เป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าขายไม่ได้ค่ะ
จากนั้นก็นำตัวนายสัญญาส่งพนักงานสอบสวน
ตำรวจภูทรปากน้ำประแสให้ดำเนินคดี
นายวิทยาชภานนท์บอกว่าการตั้งจุดสกัดตรวจทุเรียนอ่อนนี้
ถือเป็นการสกัดไม่ให้มีทุเรียนด้อยคุณภาพออกสู่ท้องตลาด
และเป็นการป้องกันการเอาเปรียบผู้บริโภค
ที่จะมาซื้อทุเรียนในจังหวัดระยองด้วย
รายนี้ถือเป็นรายแรกนะคะที่ตรวจพบทุเรียนด้อยคุณภาพค่ะ
สรุปคุณอรัชพรตรวจสอบยังไงคะเวลาที่ไปดูเนี่ย